เป็นอีกหนึ่งสาวนะคะเรื่องของคุณวุ้นเส้น
ที่เรียกว่าถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยทีเดียว
สำหรับคุณวุ้นเส้นหลังจากที่ไฮโซไน อดีต
หวานใจก็มีข่าวปลูกต้นรักกับคุณแต้วนะคะ
ล่าสุดพี่วุ้นเส้นก็ออกมา
ถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่าทั้งสองคนก็เป็นน้องนั่นแหละ
ยืนยันไม่ได้มีปัญหากันทุกอย่างลงตัวมาก
หากเขาจะมีความรักก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรยินดี
อาจจะมีชื่อตนเข้าไปเกี่ยวข้องก็เข้าใจได้

จริงก็รู้จักกันน้องก็ให้เกียรติ
ในการโทรมาบอกตอนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องของตนแล้ว
อยากจะให้ไปโฟกัสที่น้องเขามากกว่า

งั้นแสดงว่าไปโทรบอกเรื่องนี้จริงเลยคะ

จริงต้องบอกว่าพี่วุ้นเขาก็มีโอกาสเล่น

ทีนี้เนี่ยเขาเล่นคุณครูคนเดียวกับที่น้องแต้วเล่น

เขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะต้องเจอกันอยู่แล้ว

ใช่ก็คือเขาเจอกันอยู่แล้วอย่างนั้น

เขาบอกว่าจริงเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของเขา
ก็ชัดเจนว่าทั้งน้องแต้วกับไฮโซไน

เพราะเขาบอกเลยว่าเขารับรู้เท่านี้
ส่วนอันอื่นมันเป็นเรื่องของน้องเขา

เรียกชื่อ พี่วุ้นเส้นไง อ๋ออยู่ด้วยกัน
แล้วหนูก็อึ้งเอ้าแล้วไหนว่าไม่บอกไง
ไม่ตั้งแต่วันนั้นรถเมย์คุยกับพี่วุ้นแล้ว

ก็คือพี่วุ้นอธิบายชัดเจนว่าออกกำลังกาย
แล้วเจอกันอยู่แล้วคุณครูคนเดียวกัน
ดังนั้นเนี่ยชีวิตทั่วไปในการทำอะไรเขาเจอกันอยู่แล้ว
ดังนั้นเขาเจอหน้ากันเขาก็บอกกล่าวกันแค่นั้น

ลงไปลง detail ซะคนละเรื่องเลยล่ะ

ดำรู้โลกรู้ไงแล้วรู้แบบผิดด้วย

โอ้ตายแล้วคุณแม่
แต่ดีนะเรื่องแบบนี้เธอไม่มีเนอะ

เนี่ยมาอะไรถึงหนูได้อีกนะดูสิ